เรียกพี่ได้ไหม
แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า

เรียกอาลูก

พันเออเพลงพี่เสรีรุ่งสว่าง
อันนี้เพลงดังเพลงฮิตของเขาเลยคุณ
คุณผู้ชมค่ะแต่ตอนนี้บอกเลยว่าแฟนหายคิดถึงแน่นอน
เพลงเก่าอันนี้มาจดจำเพลงใหม่กันดีกว่า
ยอดวิวตอนนี้ปลาไปจะหกล้านแล้วคุณผู้ชม
เปลวไฟที่ปลายเทียนนะฮะ

เสรีจ๋าอาบอกว่าตั้งใจจะทำเพลงลูกทุ่งแบบดั้งเดิมไปเรื่อยนี่แหละ
สมัยไหนสมัยใหม่ยังไงก็ชอบแบบนี้นะคะ
ดั้งเดิมในความหมายของคุณอาเสรีก็คือ
มีการเอื้อนเอ่ยมีจังหวะสั้นจังหวะยาวนะคะ
แม้ว่าการร้องลูกทุ่งแบบดั้งเดิมเนี่ยอาจจะยาก
แต่คุณอาเสรีของเราก็จะไม่เปลี่ยนแนวการร้อง
ขอร้องแบบเดิมให้มันฮิตติดเทรนด์กันไปแบบนี้ค่ะ

ถามถึงเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของคุณอาหน่อยนะฮะ
บอกต่อคุณผู้ชมคุณอาเสรีบอกเราว่า

สภาพจิตใจดีไม่เครียด
วิธีคลายเครียดเนี่ยตามภาพเลย
จากนี้นะคะไม่ใช่เห็นแค่เลี้ยงเล่นตัวสองตัวนะ
เขามีฟาร์มวัวคุณผู้ชม
ธุรกิจใหญ่เลยที่เจ้าตัวลงทุนนะ

ตอนนี้กิจการไปได้สวยอีกด้วย
คุณอาเสรีเรียกพี่ได้ไหมคุณพี่แล้วกันค่ะคุณพี่เสรี

เลี้ยงทุกวันนี้หน้าดำค่ำเครียดอยู่เนี่ย
เขาบอกว่าเสรีรุ่งสว่างโอ้ยจะไปเลี้ยงวัวจะไปตักขี้วัวได้ไหม

บอกผมทำเองทั้งหมดเพราะเราอยู่นกทุ่งนกท่า
อยู่กับวัวกับควายมันก็มีความสุขดี

มือนวัวแล้ว เขาก็เลยขำกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของเขาคนเดียว ฉันว่าฉันก็ยืนอยู่ข้างๆฉันไม่ได้